คุณผู้ชมไปดูเรื่องของเด็กนะที่จันทบุรีใช่ไหมถูกแล้วนะคะ

ที่ชาวบ้านเขาบอกว่าได้ยินเสียงเด็กร้อง

แต่อันนี้ไปร้อง

อยู่ที่พงหญ้าที่ถูกทิ้งเอาไว้แล้วชาวบ้านบอก
เอ๊ะทำไมมันแปลกทำไมมาถูกทิ้งข้างทางอยู่แบบนี้
ที่สำคัญคือเหมือนตั้งใจเอามาทิ้งแล้วพร้อมกับของของเด็ก

มีผ้าอ้อมสำเร็จรูปด้วยนะคะ
คือลักษณะเนื้อตัวน้องนี่ค่อนข้างสะอาดสะอ้านด้วยนะคะ

ชาวบ้านบอกนี่คือเด็กทารกเพศหญิง
รู้เบื้องต้นน่าจะสักประมาณ สี่ถึงหก เดือนนี่แหละ
แล้วก็มีผ้าห่อตัวไว้อย่างดี
อย่างที่บอกของน้องมาครบเลย

ชาวบ้านบอกโอ้โหเด็กหน้าตาน่ารักน่าชังใครก็เอามาทิ้งเนี่ยฮะ
ดูดิเนี่ยแล้วเขาบอกว่าคือเด็กดูสะอาดสะอ้านดูขาวน่าเอ็นดู
ชาวบ้านได้ยินเสียงแบบนี้เดินไปดูก็ตกกระจายหมดนะคะ
ทีนี้ตอนนั้นที่ระหว่างรอเจ้าหน้าที่เข้ามาให้การช่วยเหลือ
นำตัวส่งโรงพยาบาลเขาก็เลยมีการตั้งชื่อให้น้องไว้เล่นๆก่อนว่า
ชื่อน้องเด็กหญิงฉมันค่ะ อืมเพราะว่าถูกทิ้งเอาไว้ที่ตำบลฉมันเองอะนะคะอะ เด็กหญิงฉมันเหรอ
ก็มีการนำตัวน้องส่งไปรักษาตัวค่ะเบื้องต้นที่โรงพยาบาลมะขามนะคะ
ตรวจร่างกายกันก่อนให้แน่ใจว่าน้องเนี่ยสุขภาพร่างกายแข็งแรงดี
อาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าทีนี้ทางด้านของพยาบาลค่ะคุณสศิธรบอกแบบนี้ว่า
หนูน้อยรายนี้ถูกเลี้ยงดูมาอย่างดีนะเพราะอะไร
สภาพเนื้อตัวน้องค่อนข้างสะอาดสะอ้านมาก
ที่สำคัญน้องไม่งอแงร้องไห้อะไรมากมายเลย
และตอนนี้อยู่ในความดูแลของแพทย์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วนะคะ

ตำรวจสภมะขามบอกว่าตอนนี้เดี๋ยวตรวจสอบกล้องวงจรปิดก่อน
ใครกันนะช่างใจร้ายเอาน้องมาทิ้งอยู่แบบนี้
เดี๋ยวไปดูกล้องที่อยู่ในบริเวณใกล้เคียงเชื่อว่าน่าจะเจอนะคะ
ต้องดำเนินการตามกฎหมายต่อไปค่ะ